มาดูเรื่องราวของเฮียปอโอนไวกันหน่อย
ไม่ใช่แค่โอนไวโอนเยอะด้วย

ไม่เคยเจอไม่เคยเจอตัวเป็นเป็น
มือไม่เคยจับกลิ่นตัวยังไม่ได้ดมเลย
แต่ว่าเขาเคยพูดในพิมพ์มาในแชทว่า
ขอเป็นสามีภรรยากันได้ไหม
เฮียปอคิดว่าโอ๊ยเขาคงจะรักเฮียมากเลย
แต่ว่าผู้หญิงนะก็มีการเอ่ยลำบงลำบากของเงินพ่อเสียบ้าง
ซื้อที่บ้างนั่นนี่บ้างโอนตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นถึงหลักล้านบาท
เสร็จสองปีที่ผ่านมาโดนไปสี่ล้านกว่าบาท
พักหลังเริ่มไม่มีเงินผู้หญิงเริ่มตีตัวออกห่าง
ก็เลยพยายามทักไปง้อผู้หญิงตอบมาคำหนึ่ง
ว่า ก็โง่แล้วโง่อีกโอนมาให้เองอะ
โอ้โหแล้วจะทำยังไงหมดตัวแล้วไง

ตอนนี้ในบัญชีจากที่มีอยู่สี่ล้านกว่าบาทเหลือหลักหมื่นแล้วอะ อุ้ยตาย
หมดเลยตัวก็ไม่ได้เจอเงินก็หมดคุณผู้ชม
เฮียปอคนนี้ขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุติในสายแว่นดำนั่งอยู่เนี่ย
เนี่ยฮะอายุห้าสิบสามแล้วเป็นชาวสระบุรี
สุดท้ายเอาเอกสารเดินทางมาร้องทุกข์กับทนาย
รณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
ลนลงทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เพราะว่าเขาบอกว่าถูกผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องแจง
น้องแจงเนี่ยอายุสามสิบสองแล้วแล้วก็เป็นคนจังหวัดเดียวกัน
หลอกให้รักหลอกให้หลง
เฮียปอก็บอกว่าก็คบกันเขาใช้คำว่าคบกันผ่านโลกออนไลน์มานานกว่าสองปี
ตลอดสองปีคุยกันไม่เคยเจอหน้าจริงกันเลย
ไม่เคยนัดเจอกันตัวเป็นเป็นเลยด้วยซ้ำนะฮะ
เฮียปอเคยเห็นแค่รูปถ่ายผ่านไลน์ส่งให้กันไปนั่นไปนี่ก็ส่งมาให้กัน
รูปในโปรไฟล์เฟซบุ๊กก็ดูสวยดีก็หลงรักเขาเข้าไปแล้ว
เพราะในภาพเขาสวยมากเฮียว่าอย่างนั้น

ก็ไม่เคยเจอไงก็เลยไม่รู้ว่าตัวจริงหรือเปล่า
แต่เฮียเขารักไปแล้ว เฮียปอบอกว่ารู้จักกับน้องแจนเนี่ย ค่ะ
ผ่านเฟซบุ๊กตั้งแต่ปีหกหนึ่งทักกันแล้วคุยกันทั้งวันทั้งคืน
คุณทำให้เขารู้สึกได้ว่าเฮ้ย มันคงเป็นแฟนกันแล้วล่ะ ผูกพัน
ผูกพันกลายเป็นความรักความชอบกันไปแล้ว
จากนั้นพอตัดสินใจคุยกันมากขึ้นมากขึ้นก็เหมือนจะเป็นการคบกันผ่านออนไลน์ไปนะฮะ
สักพักหนึ่งน้องแจงเริ่มมาปรึกษาเรื่องการขอความช่วยเหลือต่าง
คุณพ่อคุณแม่เสียไม่มีเงินค่าทำศพเอาเฮียก็โอนให้
อาจจะไปซื้อที่เอาเฮียก็โอนให้
เฮียปอโอนไปให้ตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักล้านคุณผู้ชม
แถมน้องแจงเนี่ยหยอดคำหวานเขียนมาเป็นลายมือแล้วส่งมาทางไลน์
ขอเป็นสามีภรรยากันได้ไหมคะ
โอ้โหเฮียก็แบบใจพองโตหลงรักเข้าไปใหญ่คุณผู้ชม
นะสองปีโอนเงินไปทั้งหมดนับดูแล้วสองร้อยกว่าครั้ง

อย่าจำเป๊ะไม่ได้แต่มันสี่ล้านกว่าบาท
ตอนนี้จากที่มีเงินในบัญชีสี่ล้านกว่าบาท
เหลือติดอยู่บัญชีแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้น
หมดตัวแล้วครับ หลังหลังเริ่มไม่มีไม่มีเงินโอนให้เขาไปแล้วอ่า ค่ะ
ผู้หญิงเริ่มออกไลน์เริ่มตีตัวออกห่าง
เฮียปอก็บอกว่าอ้าวทำไมทำอย่างนี้
ถ้าจะเลิกเอาเงินเฮียคืนมาเลยสี่ล้านกว่าบาท
ผู้หญิงตอบกลับมาด่ากลับมาด้วยแล้วตอบมาคำเดียวเลยนะ
ก็โง่แล้วโง่อีกโอนเงินมาให้เอง
โอ้โหเฮียแบบมันเจ็บมันจุกมันแค้นใจมากเลยนะ
ไม่รู้ทำยังไงเครียดมากเงินก็หมด

สุดท้ายก็เลยหอบเอกสารมาหาทนายให้ช่วยหน่อย
ติดตามเงินให้ผมทีที่ผมถูกหลอกไปสี่ล้านกว่าบาท

ถ้าคุณผู้ชมตกเป็นเหยื่อความรักออนไลน์แบบนี้นะ

ทนายรณรงค์บอกว่า โอ้โหคดีนี้มันเหนื่อยมาก
คือมันต้องไปหาหลักฐานให้ได้ว่า
คุณโอนให้เขาเสน่หาหรือให้เขายืมหรือเขามาช่อกงคุณ
อ่ามันต้องพิสูจน์ให้ได้ค่ะเบื้องต้นผู้เสียหายเองก็แจ้งความไว้แล้ว
นะฮะก็ต้องก็ต้องตามต่อว่าตำรวจจะดำเนินคดีอย่างไร
นะเพราะไม่รู้ว่าคือหลักฐานมันไม่มีว่าเขามายืม
มันเป็นการโอนให้โดยโดยเสน่หาที่คุณอยากจะโอนให้เขาอยู่แล้ว
นั่นไงคือมันก็มัน เอาผิดไม่ได้ไง มันเอาผิดไม่ได้ เอาผิดไม่ได้อะ
นะฮะแล้วก็ฝากเตือนแล้วกันนะฮะการรักออนไลน์แบบนี้ถ้าโอนให้เขาแล้ว
คือจริงแล้วมันควรเจอตัวกันก่อนเนอะ มันคือได้ได้สัมผัสนิทรงนิสัยกันเจอตัวก่อนว่ารู้เขามีตัวตนจริงหรือเปล่า ค่ะ
ถึงจะลองคบหาดูใจกันแล้วค่อยโอนเงินให้เขาดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นฟงเป็นแฟนกันก็ค่อยค่อยว่ากันไป
เพราะมันก็จะเข้าอีหลอบอย่างเงี้ยโดนหลอกกันไปแล้วก็พิสูจน์อะไรไม่ได้เอาผิดไม่ได้เพราะเป็นการโอนให้โดยเสน่หาที่คุณตั้งใจแล้วก็ยินดีโอนให้เขาไปเองแบบนี้ นะครับ ค่ะ อ่า